เขาก็ใช้มาตรการคือเรียนออนไลน์ไปก่อน
แต่ว่าจะทำยังไงให้เด็กอยู่ที่บ้าน
มีสมาธิจดจ่ออยู่หน้าคอมพิวเตอร์

ก็เลยต้องทำแบบนี้ให้เด็กสนุกกับการเรียน
แล้วก็มีสมาธิจดจ่ออยู่กับคุณครู
ไปดูว่าแต่งตัวยังไงฮะ กรรมเนี่ยเหมือนวันเนี้ย มีพิธีกรรมครูจัดพิธีกรรมที่จะเรียกนักเรียนที่ไม่ค่อยเข้าเรียนเออจัดพิธีกรรมที่จะเรียกนักนักเรียน
เขาว่าว่าครูทำพิธีกรรมให้ตั้งใจเรียน
ที่บอกว่าให้เด็กตั้งใจเรียนให้
โฟกัสเนี่ยเดี๋ยวนะโฟกัสกับเนื้อหา

ที่บนหัวเขานะฮะ ที่แปะ
เดี๋ยวจะให้คุณปุ้ยกับพี่ต้น

มีนะฮะ แล้วไปเอาพวงมาลัยดอกไม้เหี่ยวดอกไม้แห้งมาประกอบด้วย
แม่นี่คือเฟซบุ๊คของ นี่เขาคืออาจารย์เชษนะนายเชษอิสระ มีหม้อลงยันอัคระเรียบร้อย
ก็มีการไปโพสต์เอาไว้แล้วก็นี่ฮะ
ถ่ายไปกะอยากหัวนอสารสลากหมายถึงภาษาอีสานนะ ถ่ายไปก็อยากหัวคือถ่ายไปก็อยากจะหัวเราะเนาะอยากจะขำเนาะเออสารสลากแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมนะ อยาก หัวเราะใช่ไหมครับครับ
ก็เป็นคุณครูโรงเรียนโคกก่อพิทยาคมจังหวัดมหาสารคามแหละจังหวัดเดียวกันกับ
แต่ว่าที่นี่โรงเรียนนี้เขาสอนแบบออนไลน์นะครับนะฮะก็แต่งชุดแฟนซีแบบจัดเต็มสอนแบบออนไลน์เป็นวันแรกรวมสามวิชาที่เห็นเนี่ย คือมีวิชาอะไรบ้างรู้ไหมนาฏศิลป์คนกลางเนี่ยพระพุทธศาสนา อุ้ย
อีกคนนึงก็คือวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษทำไมต้องหน้าขาว

เดี๋ยวนะภาษาอังกฤษหรือญี่ปุ่น

คนขวาชุดไทยคือนาฏศิลป์ อ่านี่นี่นี่คน ค่ะ

แต่งแบบนี้ก็คือต้องการสร้างสีสัน

ตลกปกฮากันไปแล้วก็แฝงสาระความรู้
ดึงดูดให้สนใจกับการเรียนออนไลน์มากขึ้น
ลายเครียดด้วยจากโควิดสิบเก้าแบบนี้

เป็นพื้นที่ควบคุมการระบาดของโควิดสิบเก้านะฮะ

เออคุณครูท่านนี้ต้องทรงศีรษะให้อยู่นะ

ใช่ค่ะสารสลากของเขานะฮะสำหรับโรงเรียนโคกอกพิทยาคม
เป็นหนึ่งในยี่สิบโรงเรียนในสังกัดอบจมหาศาลคาม
ที่นำระบบการสอนแบบเทคโนโลยีสารสนเทศดิจิทัล
เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตมาใช้สอนนะ
เพื่อให้เด็กนั้นสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตามปกติ
ครูผู้สอนแต่ละคนก็คิดรูปแบบการแต่งตัว
ปรับวิชาการสอนออนไลน์ให้มันน่าสนใจมากขึ้น
เป็นการกระตุ้นให้เด็กนั้นเรียน
สร้างความสนุกสนานคื้นเครงตื่นเต้นไป
เรียนไปก็หัวเราะกันไปแล้วก็มีความรู้กันไป
เพราะว่าเขาไม่เคยเห็นครูแต่งแบบนี้
ทำให้เด็กแบบเด็กก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
นักเรียนที่เข้าเรียนก็เรียนครบทุกคน
ไม่มีใครขาดจากหน้าจอไปเลยนะ
บางคนชวนพ่อแม่มานั่งดูด้วย
ครูอย่ายิ้มนะครูหน้าขาวครูอย่ายิ้มนะ
ผมใจคอไม่ดีเห็นกลางคืนเนี่ยผมไปก่อนเลยนะ
ลูกนั่งอยู่บอกแม่แม่มาดูสิครูแต่งตัวอย่างนี้

พ่อแม่เออก็ดีเหมือนกันที่ครูทำแบบนี้
เขาก็บอกว่ามันก็มีรางวัลเป็นชั่วโมงอินเทอร์เน็ต
ให้กับนักเรียนที่สนใจเรียนด้วยนะ

ทางพอเขาก็บอกว่าโรงเรียนก็จะมีการประเมินทุกสัปดาห์

ว่าคุณสอนมีประสิทธิภาพหรือเปล่า

ด้วย ด้วยนะฮะ
ก็เป็นการประเมินตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดแหละฮะ

ที่จะทำให้นักเรียนสนใจการเรียนแบบตลอดเวลา
ถ้าเกิดว่าสอนปกติธรรมดาธรรมดาเด็กก็จะไม่สนใจ
คุณครูก็เลยต้องคิดค้นรูปแบบใหม่ขึ้นมา

ดึงดูดแล้วเด็กก็เลยแบบดูครูทำอะไรอะไรอย่างนี้
สุดท้ายการเรียนการสอนก็เกิดประสิทธิภาพประสิทธิพล

สุดยอดไอเดียดีนะคะ ส่วนร่วมใน
ถ้าเข้าสู่ช่วงสุขศึกษาเพศศึกษาเมื่อไหร่
สะกิดผมสามคนผมอยากดูผมอยากดู

อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวี
เชิญชมข่าวนี้ต่อขยับไปเมืองยะโมโคราชฮะ
มิติใหม่ห่มสบายไปฉีดวัคซีนครับ

เพราะคุณพี่ท่านนี้มาแบบเต็มยดมากฮะ
นึกว่าประกวดนางสาวไทย

และผู้ที่ใส่แบบเต็มนี่คือ

คุณสมหวังโพกณิตอายุห้าสิบห้าปี
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่อยู่ที่โคกรวด

ตั้งแต่ก้าวขาก้าวแรกออกมา
คนมองทุกสายตามองฟับฟับฟับฟับ

ต้องหันมาดูนั่นสะกดจริงฮะ
เพราะเนี่ยนึกว่าประกวดนางสาวไทยของแท้

คุณเป็นอะไรไหมเนี่ยนี่ไง ไม่แต่ว่าคนอื่นที่กำ
ลังจะถูกฉีดวัคซีนเนี่ยเขาก็เบี่ยงเบนความสนใจมาดูคุณป้าท่านนี้แต่งนะ ลืม เจ็บเลยเอาคุณ พี่คุณ พี่ อย่าเรียกป้าเรียกพี่เรียก พี่ คุณพี่ท่านนี้
แต่ว่าคนอื่นที่กำลังจะถูกฉีดวัคซีน
เนี่ยมาฉีดวัคซีนกันด้วยจะเป็นเข็มหนึ่งเข็มสองก็ตามทีนี่คืออดีตผู้ใหญ่บ้านสมหวังนะฮะถือ

แต่เขาตั้งใจสบายเฉียงฝั่งนี้เนาะเพื่อให้แขนซ้ายเปิดเอาไว้ จิ้มได้พอดีเลย ถูกต้อง
และถ้าหากคราวหน้ามาเนี่ยมันเฮ้ยไอดอลเราอะเราไปเนี่ยเรายังไม่ได้ฉีดสักเข็มเลย ถ้าเราไปเราจะใส่ชุดอะไรดี
ฮานุมานไหมทศกัณฐ์เลยป่ะล่ะ